ที่ผู้นำรัฐบาลได้เดินทางไปเยือนหลายประเทศ

ก็จะมีมาตรการในการรักษาความปลอดภัย

ต้องออกคำสั่งเกี่ยวกับมาตรการรักษาความปลอดภัย
ออกมาบังคับใช้กับข้าราชการ
แล้วก็สื่อมวลชนประจำธรรมเนียบเป็นระยะ
ล่าสุดก็จะมีการทดลองใช้มาตรการเดินรถเข้าออกภายในธรรมเนียบใหม่

ค่อยจะประกาศออกมาเป็นระเบียบปฏิบัติอย่างเป็นทางการอีกครั้ง

เคยมีคำสั่งจัดระเบียบรอบธรรมเนียบรัฐบาลไปแล้ว

โดยเฉพาะทางเข้าออกภายในธรรมเนียบรัฐบาล
จุดจอดรถของคณะรัฐมนตรี
ข้าราชการไปจนถึงพื้นที่ที่สื่อมวลชน
สามารถดักสัมภาษณ์ผู้นำประเทศ
ก็ต้องถูกจำกัดเช่นกัน
ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนบางมาตรการ
ก็ใช้บังคับได้แค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้น
โดยเฉพาะการตรวจสอบคนเข้าออก
ที่ยังทำได้ไม่เต็มที่
นั่นเป็นเพราะติดปัญหาของการจัดตลาด

ที่ถือเป็นนโยบายของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ที่ต้องการส่งเสริมสินค้าชุมชน

แต่นับตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมเป็นต้นไป
พื้นที่ต่างรอบธรรมเนียบรัฐบาล

จะใช้เฉพาะเป็นเส้นทางเข้าออกของ
รวมไปถึงบุคคลสำคัญที่เป็นแขกของรัฐบาลเท่านั้น
ส่วนบุคคลทั่วไปที่เข้ามาติดต่อราชการ
สื่อมวลชนก็ให้เข้าออกที่ประตูสิบ
ด้านข้างตลาดคลองพดุงกรุงเกษม

ระหว่างตึกบัญชาการหนึ่งและตึกบัญชาการสอง
ส่วนทางออกก็ให้ใช้ประตูสี่ตรงข้ามกับกพ.
และประตูห้าตรงข้ามกับกระทรวงศึกษาธิการ

สำหรับผู้ที่จะมาติดต่อราชการ

จะเปลี่ยนจุดแลกบัตรประตูหนึ่งมาเป็นประตูสิบแทน

ยังสามารถจอดที่บริเวณริมคลองเปรมประชากรได้ตามปกติ
ซึ่งแผนทดลองปรับเส้นทางใหม่นี้
ยังไม่ได้ปรับใช้อย่างเป็นทางการ
เนื่องจากจะต้องมีการปรับใช้และศึกษาความเป็นไปได้ว่า
สามารถบังคับใช้ได้จริงและติดขัดเรื่องอะไรหรือไม่
ทางนี้เพื่อต้องการยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัย
ในธรรมเนียบรัฐบาลไทยให้เทียบเท่าสากล
เพื่อให้ง่ายต่อการปฏิบัติหน้าที่ของฝ่ายรักษาความปลอดภัย
ซึ่งหากแผนทดลองนี้ปฏิบัติได้อย่างไร้ปัญหา
ก็จะออกเป็นระเบียบบังคับใช้อย่างเป็นทางการต่อไป
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน